ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมกลับมาติดตามกันนะคะ

สำหรับกรณีเรื่องของทัวร์ศูนย์เหรียญ

เป็นหน้าเป็นตาแล้วก็เป็นรายได้หลักของประเทศเลยก็ว่าได้
แต่หลายคนก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยมันคืออะไร
ทัวร์ศูนย์เหรียญมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วศูนย์เหรียญแบบนี้
ประเทศชาติเสียหายอย่างไรจนมันเกิดเป็นคดีความ
แม้จะมีการยกฟ้องก็ยังจะต้องมีเรื่องราวทั้งอาญาแพ่งล่าสุดบุกจับกันได้อีก
อืมคุณอยากขายของให้กับ เอ่อ คนที่มาซื้อที่มีคุณภาพไหม
ประเทศไทยก็เหมือนกันล่ะครับประเทศไทยเป็นเมืองท่องเที่ยวท่านผู้ชมครับ
มีทะเลมีภูเขาผู้คนก็รักการบริการยิ้มแย้มแจ่มใส

เกษตรกรรมกำไรเยอะไหม
อุตสาหกรรมกำไรเยอะไหม
ประเทศไทยมีเรื่องการท่องเที่ยว
ซึ่งเป็นอย่างนี้มานานพอสมควร

เพราะการท่องเที่ยวสามารถกระจายรายได้
เข้าไปสู่ผู้คนหลายกลุ่มด้วยกัน
ไม่ว่ากลุ่มบริการรถยนต์โรงแรมผู้คนต่าง

ผมเชื่อว่าอยู่ในส่วนของการท่องเที่ยว
ในประเทศไทยเนี่ยเกือบครึ่งนะครับ

เพราะฉะนั้นรัฐบาลเองเนี่ยก็เหมือนกับเจ้าของ
ช้อปปิ้งเซนเตอร์ที่อยากจะได้คนที่เข้ามาซื้อของในศูนย์การค้า
คนมีคุณภาพหน่อยไม่ใช่ซื้อมาแบบโอ้โหไอ้นั่นก็เหนียว

ดังนั้นเขาบอกว่าต้องการทัวร์ที่มีคุณภาพหน่อย
ทัวร์ที่มีคุณภาพมีลักษณะยังไงคุณมิ้น
จับจ่ายใช้สอยได้มีตังค์ ถูกไหม มี

ทีนี้เราอยากจะได้คุณภาพแบบนั้น

ประเทศจีนมีคนสักประมาณกี่ล้านคน
เยอะที่สุดในโลกไหมคะคุณชุวิต

เปอร์เซ็นต์ สิบสองล้านแล้ว นะ
ล้านแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะท่านผู้ชมไม่ต้องมาเยอะหรอกครับ
มาแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์สิบสองล้านสิบสามล้านแล้วเนี่ยโอ้โห

จาก สามสี่ ปีที่แล้ว หก ล้าน

มกรากุมภามีนาเนี่ยจะมาล้านคนอยู่แล้ว

ดังนั้นถามว่าจะเอาคุณภาพได้ไหม

คนมาเยอะจะเอาคุณภาพโอ้โหมาเป็นล้านคนนี่จะเอาคุณภาพดี
ดังนั้นก็จะเห็นได้ว่าทัวร์จีนเนี่ยมีคุณภาพที่น้อยหน่อย ปริมาณแต่มาเยอะอืม
ทดแทนกันได้ไหม เออหาได้ไหม ก็เน้นปริมาณ
แต่ถ้าอยากเอาคุณภาพปริมาณอาจจะได้ไม่ถึงเท่านี้ ต้อง เลือก ถูกต้องไหม ครับ
ทีนี้ประเทศไทยเนี่ยก็บอกว่าโดยท่านนายกบอกไม่ได้นะ
ทัวร์คุณภาพแย่เนี่ยคือถึงขนาดไม่จ่ายเลยเนี่ย
คือเขาทำอย่างนี้ครับศูนย์เหรียญคืออะไรครับท่านผู้ชมครับ
เขาเปรียบเปยว่าเป็นศูนย์เหรียญทัวร์จีนมา ทัวร์ไทยเนี่ยจะต้องจ่ายตังค์เพื่อซื้อทัวร์จีนมา
ก็มีความหมายว่าถ้ามีทัวร์จีนมาสักร้อยคนพันคนนะเดี๋ยวจะจ่ายให้เลยหัวละเท่านั้นเท่านี้
ดังนั้นทัวร์จีนเขาก็เอาเงินของทัวร์ไทยไปลด
ไปลดอะไรไปลดราคาของทัวร์จีนสมมุติว่าทัวร์จีนเนี่ยจริงต้องขาย เจ็ดพัน หมื่นนึง
ก็เหลือแค่สองสามพัน เขาเลยแห่กันมาขนาดนี้
ใครมาบ้างอะโอ้โหคนที่แบบ ชาวบ้านชาวช่องเขาก็มากันหมดอะ
ก็มาแล้วคนอย่างนั้นมาเนี่ยคุณคิดว่าจะมาจับจ่ายใช้สอยไหม
เพราะฉะนั้นไทยก็บอกไม่อยากได้หรอก
นี่คือสาเหตุถ้าผมเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดฟัง
ก็อาจจะบอกว่าถ้ารถทัวร์ที่รับคนจากกรุงเทพไปที่เชียงใหม่

แล้วคุณคิดว่าร้านตรงนั้นเขาจ่ายสตางค์ไหม?
ต้องจ่ายสตางค์ไหมว่าให้รถทัวร์มาจอดตรงนี้นะ
อย่าไปจอดที่อื่นนะคุณว่ามีไหมมันต้องมีไปกินร้านอื่นได้ไหมไม่ได้ไม่
เวลาแล้วจอดพักอยู่สิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงหิวก็หิวก็ต้องกินแหละแพงก็ต้องกิน ฉันใดฉันนั้นเนี่ย ทัวร์จีนมา ไทย แพงก็ต้องกิน
เขาก็เอารถรับไปส่งร้านขายของ อืม
ผมก็ต้องซื้อคนจีนก็ต้องซื้อร้านนี้แหละ
ถ้าไม่ซื้อร้านนี้จะไปซื้อร้านไหนรู้จักก็ไม่รู้จัก

ไปกินข้าวก็ต้องกินที่นี่เพราะเขาพาไปกิน
ช้อปปิ้งก็ต้องช้อปปิ้งที่นี่
อยากจะซื้อเพชรซื้อปลอยเขาก็ไปที่นี่
ร้านต่างเหล่านั้นเขาจ่ายเงินให้ไหม?
ก็ต้องจ่าย ต้องจ่ายให้เป็นค่าน้ำเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ถูกไหม ให้เลยเหรอคะ

เออนะก็เขียนว่าค่าคอมมิชชั่น
อาจจะซื้อที่นี่เนี่ยถูกร้อยเดียวไปซื้อเข้าร้าน
ก็ต้องเก็บเพื่อไปทดแทนเงินที่ต้องไปจ่าย

ทีนี้เวลาเนี่ยคนจีนไปไหนเนี่ยเป็นทัวร์เป็นกลุ่ม

ลูกค้าจีนคนทัวร์จีนสามสี่สิบคนนะ

รถต่างตกอยู่กับบริษัทบริษัทหนึ่ง

เขาทำเรื่องขนส่งเขาเอารถไปรับไปส่ง
แต่ว่าไปรับแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกแหละ

ส่วนลดให้จนกระถึงอาจจะฟรีก็ได้

เสร็จตัวจีนก็ไปจอดร้านขายของของเขา

ร้านข้าวร้านขายของที่ระลึกก็ของเขา
เพราะว่าเขาจะเอาเงินตัวนี้มาทดแทนกับ
ที่เขาเอารถไปบริการฟรี
หลักการง่ายหลักการตลาด

ผิดกฎหมายผิดรูปแบบไหมสักครู่เดียวค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ที่แล้วผมได้พูดให้ฟังว่าทัวร์ศูนย์เหรียญนั้นเป็นยังไง

ท่านผู้ชมก็คงเข้าใจแล้วอืม

ประเทศไทยเป็นประเทศท่องเที่ยวนะ
รายได้ของการท่องเที่ยวเนี่ยแทรกซึมไปหมด
ไม่ว่าศูนย์การค้าไม่ว่าค้าขาย

คุณสังเกตไหมว่าจีนชอบช้อปปิ้ง
ฝรั่งไม่ค่อยช็อปหรอกช็อปน้อย
จีนกินเที่ยวด้วยแต่จีนช้อปปิ้งด้วย
แล้วจีนมาถึงก็โอ้โหนี่ก็ถูก
ไอ้นั่นก็ดีไอ้นั่นก็เอา คนจีนเนี่ยเขามาเป็นกลุ่มไหม?
หรือเขามากันแบบฝรั่งมาสองคน มาเป็นกลุ่มใหญ่

ทัวร์สิ ดังนั้นมาเป็นกลุ่ม มาสองคนแท็กซี่ก็ได้
มาทีสี่ห้าสิบคนมาโอ้โหถือทงเอิญนะ
เพราะฉะนั้นเป้าหมายคือประเทศจีนนะฮะ
ประเทศจีนประกอบการท่องเที่ยวนะ
ทีนี้โอเคผมก็จะอธิบายให้ฟังต่อไปว่า
คดีนี้เคยมีการฟ้องนะฮะ
โดยท่านพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
ก็บอกว่าอุ้ยนี่มันประเทศไทยเสียหายนะ นะ ค่ะ
เพราะท่านเป็นผู้การท่องเที่ยวก็เอาเรื่องนี้เนี่ย
นำจับแล้วก็นำไปสู่ศาลในช่วงแรกเนี่ย
ถึงกับขนาดประกันตัวไม่ได้ นะ ห้ามประกันตัว
จากคนที่มีธุรกิจเป็นพันเป็นหมื่นล้านนะ
ต้องไปอยู่ในคุกในเรือนจำนะฮะ
สารชั้นต้นยกฟ้องอะคุณมิ้น ใช่ค่ะ ยี่สิบห้า สิงหาคมปีที่แล้ว
โดยบอกว่าเป็นบริษัทเช่ารถทัวร์ ไม่ได้ทำธุรกิจทัวร์
ไม่ได้ทำธุรกิจท่องเที่ยวทัวร์อะไรเลยนะ
มีการแข่งขันสูงเขาก็มีการแข่งขันกัน
เขาก็มีการลดราคาเป็นการโปรโมชั่นเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดนะ
ประกอบกับมีนักท่องเที่ยวมาให้การซะด้วย
ประทับใจไทยแลนด์ เออนะ รีวิวมาให้
แล้วก็บอกปปงเนี่ยไม่ได้ตรวจสอบมูลเหตุนะ
ดูแต่เส้นทางการเงินนะฮะ
มีพ่อคุณทงชัยมีแม่มีสามีมีลูกสาวสายทิ้งนะ
ก็ปรากฏว่าโดนคดีกันทั่วหน้า

เขาก็บอกว่าอย่างนี้ครับทายาทเขาก็ร้องขอความเป็นธรรม
เขาบอกว่าครอบครัวเนี่ยได้อดทนมานาน
เพราะถูกดำเนินคดีถูกคุมขังในเรือนจำ
มีคำสั่งห้ามประกันตัวเกือบทั้งครอบครัวนานร่วมห้าเดือน

ตกเป็นจำเลยสังคมธุรกิจครอบครัวพังพินาศชั่วพริบตา
กลายเป็นคนมีหนี้หลายพันล้านพนักงานกว่าพันคนถูกลอยแพร่
ในที่สุดสารชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง
ตนยังไม่รู้ว่าพวกเรากระทำอะไรผิด

แต่กลับตรงกันข้ามถูกผู้ไม่หวังดีคุกคามอย่างต่อเนื่อง
ต้องตัดสินใจมาร้องขอความเป็นธรรม
คือเขาฟ้องกลับเจ้าหน้าที่ที่ทำคดีนี้
ถูกไหมเป็นคุณคุณฟ้องกลับไหม
อ้าวบ้านเจ๊งขนาดนี้ธุรกิจเจ๊งขนาดนี้

ยังไม่จบนะคุณต้องพูดว่าสารชั้นต้น

เพราะว่าปปงเนี่ยเขายังไม่ได้ถอนอายัดนะ
นี่สิ่งที่เขาต้องการคืออยากให้ถอนอายัดบัญชีเขาสักที
ก็ยังไม่ตัดสินสารอุทธรณ์อีก
อายการก็เห็นว่าไม่เห็นด้วย
พร้อมกับคำพิพากษาของสารชั้นต้น
ก็อุทธรณ์จนอุทธรณ์ไปมีดีกาอีกอะ

นั่นสิครับทางนี้ปัญหาก็คือ
ประเทศไทยอยากได้นักท่องเที่ยวมีคุณภาพ
นะก็อย่างที่บอกแล้วครับนักท่องเที่ยวมีคุณภาพ
การท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องมีคุณภาพ
ประเทศไทยจะได้ค่าใช้จ่ายจากนักท่องเที่ยวที่มา
คนไหนที่ทำกระบวนการแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร

โดนอ้างยี่เลย อ้างยี่ก็เป็นฐานไงครับ
อ้างยี่เป็นฐานหนึ่งของการฟอกเงิน
นะไม่งั้นปปงจะไปอายัดเงินได้ยังไง
เพราะว่าอ้างยี่เป็นฐานหนึ่งของการฟอกเงิน
ก็เลยจะต้องอายัดเงินนะฮะ
อายัดเงินบริษัทโอเอ

หมายถึงพนักงาน สองพัน คนเขารอได้ไหม?

ดังนั้นไม่รอเนี่ยปัญหาก็จะมีต่อมาว่า

พอสารชั้นต้นยกฟ้องเขาก็ฟ้องต่อตำรวจ
ที่ดำเนินการเป็นพนักงานสอบสวน
ในกรณีหนึ่งห้าเจ็ดปฏิบัติ

ทีนี้มาถึงวันสองสามวันก่อน

ก็มีคดีเพิ่มอีกคดีอะไรครับ

คดีคดีก่อนแล้วก็คือประกอบ
เที่ยวโดยไม่ได้รับอนุญาต

อ้างยี่เสร็จก็มีฟอกเงินตามมา
หนักนะหนักตอนนี้โดนเรื่องอะไร
เลี่ยงภาษีค่ะ นะ

โอ้โห หมื่นเจ็ดพัน ล้านอะ
ปริมาณ รายได้เขาเยอะนะคุณชุวิต
น่ะสิครับรายได้เยอะเสียภาษีเยอะไหม
สรรพากรเขาก็มาแจ้งตำรวจก็ไปจับ
หลักการง่ายครับท่านผู้ชมว่าทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ย
ทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ
มันอยู่ที่บังคับขู่เข็นเขาไหม
ทัวร์ต่างเหล่านี้ก็แต่เขาเต็มใจอะ
เขาเต็มใจจะไปเต็มใจจะกินเขาพาไปไหนเขาก็ไป
ยอม ยอมไอ้นี่มันคือปัญหาว่า

แล้วถ้าสมมุติว่าเขาแย้งขึ้นมาว่าก็ไปโดยไม่รู้
ไปโดยไม่รู้ก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้
คุณไปคุณเต็มใจไปจะไปรู้ไหม
ว่าคุณถูกบังคับขู่เข็นมาเช่นคุณไปปิดแอร์เขา
ให้นั่งอยู่บนรถทัวร์นะไม่ให้กินข้าวทำไมไปซื้อของร้านนี้
อย่างนี้สิครับมันต้องมีหลักฐานตรงนี้
หลักฐานที่เห็นชัดว่าคุณบังคับขู่เข็นเขา

แล้วให้คุณซื้อของซื้อของอยู่เนี่ยไม่พาไปกินข้าวเสียที
คือนี่มันเป็นกลยุทธ์ที่ผิดถ้าเกิดเขาบังคับขู่เข็น
แต่ถ้าเขาเต็มใจเนี่ยมันก็ลำบาก
เพราะสารเนี่ยชั้นต้นพิพากษาไว้ก็ชัดเจนอยู่นะครับ
ว่ายกฟ้องนะเพราะบริษัทเขาไม่ใช่บริษัททัวร์นะครับ
วิธีการเนี่ยมันเป็นการแข่งขันถามว่าประเทศอื่นมีไหม
มีค่ะ อ่าประเทศอื่นมีนะท่านผู้ชม
ผมก็เชื่อว่ามีเพราะเวลาผมไปเนี่ย
เขาก็จะบังคับให้ผมไปซื้อของร้านนี้จอดให้ตรงนี้ร้านนี้
คือเขาบอกว่าเขาจะพาไปที่นี่แล้วเขาก็พาไปที่นี่ที่เดียว
พอไปร้านอื่นบอกจะไปร้านอื่นเขาไม่เห็นมีเลยร้านอื่น
มีแต่ร้านนี้ร้านเดียวจะเอาไม่เอาไม่เอาก็หมดเวลาแล้ว
นักท่องเที่ยวที่ไหนก็จะมีเวลามาเยอะแยะ

อะเบรกต่อไปเราไปพูดเรื่องโง่หน่อยสิ

ก็มีคนบอกว่าประชาชนโง่
คุณผู้ชมเบรกหน้ามาดูกันหน่อยซิว่าประชาชนโง่จริงหรือเปล่า

นี่ถ้าเกิดมีใครไปว่าคุณเนี่ยคุณมิ้นบอกว่าคุณโง่
คุณไม่เห็นฉลาดเลยแหมมันเป็นการทำร้ายจิตใจไหม
เจ็บนะคะ มัน ด่าถึงสติปัญญาและมันสมองที่มี อยู่เจ็บมาก เลยนะ เออ
คือคำว่าโง่เนี่ยมันใช้ได้ไหม
คือในจดหมายของราชการราชการเนี่ย
ก็คือพูดง่ายเป็นจดหมายเชิญชวนล่ะครับท่านผู้ชมของจังหวัดขอนแก่น
ออกให้กับอบตอบจอะไรต่างเนี่ยเมื่อมาประชุม
เพื่อหาวิธีการว่าให้ประชาชนเนี่ยไม่โง่นะ
ถามว่าคำว่าโง่ใช้ได้ไหม
ถามว่าหนังสือราชการเนี่ยมันต้องมีคนเซ็นไหมคุณมิ้น

ต้องคนตรวจทานแต่เอาละเขาก็ยอมรับแล้ว

ทีนี้เรามาเรามาดูสิครับว่าตรงนี้มันสะท้อนอะไรบางอย่างนะครับท่านผู้ชมครับ

ไอ้ที่ขอโทษก็ขอโทษไปเราก็เข้าใจว่าเขาอาจจะพิมพ์ไป
ตอนนี้ก็ต้องบอกแล้วครับไม่มีเจตนาเพราะถ้าใครบอกมีเจตนาก็บ้าแล้ว
บ้าแล้วนะฮะแต่ใช้คำว่าโง่เนี่ย
ข้าราชการมองประชาชนยังไงคุณมิน
มองประชาชนอยู่ต่ำกว่าไหม

พฤติการแบบนี้เนี่ยมันเป็น สี่จุดศูนย์ ไหมมันเป็นการพัฒนาไหมแปลปฏิรูปไหม
ในเมื่อข้าราชการมองประชาชนว่าไม่ฉลาดเอาอย่างนี้ละกัน
คุณมีนวิสัยทัศน์วิสัยทัศน์ของคนที่เป็นข้าราชการเนี่ย
ที่มองประชาชนเนี่ยทีนี้ขอนแก่นเนี่ยไปตั้งแต่อะไรอะ
โกงเงินทุจริต ข้าราชการสายข้าราชการมาขอนแก่นหมดเลยค่ะ
นายกก็จะไปขอนแก่น มีหมายกำหนดการท่านจะกลับมาก็จะไปขอนแก่น
สัญจร มันมีอะไรซ่อนเล้นไหมมีนัยยะอะไรไหมที่ขอนแก่นเนี่ย
ทำไมถึงต้องไปเขียนอย่างนี้เพื่อให้ประชาชนเขาเกิดความรู้สึกไม่พอใจ
ว่าทำไมข้าราชการไปบอกเขาอย่างนี้เขาโง่อะไรอย่างนี้
พูดคำนี้มาเนี่ยสะดุ้งกันไปหมดเลยเพราะว่า
คำว่าโง่เนี่ยถ้าเปิดดูพจนุกรมเขาก็จะบอกแล้วครับว่ามันมี
โง่และอวดฉลาด อ่า อันนี้เป็นสำนวน
โง่และอวดฉลาดโง่เขา เบาปัญญา
โง่เขลาเบาปัญญานะฮะ
ว่าโง่และอวดฉลาดนี่
อันนี้ต้องใช้ครับเพราะว่าบางคนนี่ไม่ใช่ข้าราชการทุกคนฉลาดมึง
หรือไงหรือข้าราชการทุกคนต้องฉลาดแต่ถามว่าในใจลึกเนี่ย
เขามองยังไงข้าราชการมองประชาชนยังไง
ทำไมต้องขอนแก่น แล้วทำไมจะต้องอีสาน เห็นไหม
มันจะเริ่มเผยออกมาทีละนิดทีละนิดว่าเอ๊ะมันมีอะไรไหม
ที่ทำให้เป็นประเด็นทางการเมืองเพราะช่วงนี้เนี่ย
เรื่องการเมืองเดี๋ยวจะเลือกตั้ง การเมืองเหรอคะ?
จะเป็นเรื่องการเมืองไหมนี่มันไม่ใช่เรื่องการเมืองนี่
นี่ข้าราชการเข้าไปว่าประชาชนทำจดหมายออกมาเชิญชวน
นะนี่ถ้าคุณว่าเป็นภาคใต้เนี่ยเขาจะเป็นยังไง นะ ทีนี้คนที่คนอีสานเองเนี่ยเขาได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกันกับ อุ้ย ไม่กล้าคิด
เราก็จำถามว่าภาคอีสานน์ถ้าพูดจริงว่าเขาเป็นอย่างงั้นหรือ

ทรัพยากรได้อย่างภาคอื่นเขาไหม

นั่นน่ะสิครับนั่นคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอก
แล้วข้าราชการที่ไปที่อีสานเนี่ยคุณจะว่าจะต้องทำตัวยังไง
เพราะข้าราชการที่ไปในจังหวัดต่างต้องเรียนรู้ประชาชนไหม

กระทรวงนี้คือกระทรวงอะไร
คือกระทรวงมหาดไทยถูกไหมครับ เรียบร้อยภายใน
การที่การดูแลการที่อยู่ในการปกครองจะต้องรู้จักประชาชน
การที่จะไปมองประชาชนในลักษณะแบบนั้นเนี่ย
ส่อถึงพฤตินัยบางอย่างที่
มีวิสัยทัศน์ในการมองประชาชนอยู่ในจุดที่ต่ำกว่า
ผมต้องพูดอย่างนั้นนะเพราะถ้าไม่พิจารณาคำว่าโง่แล้วกัน

เขาควรจะเขียนว่าจะให้ฉลาดยังไงถูกไหม
ถ้าโง่ก็คือจะให้ฉลาดแหละ
ถ้าผมใช้คำใหม่ไม่ต้องไปใช้คำว่าโง่หรอก
เพราะทำโง่ที่สะดุ้งเลยให้ฉลาด
ก็แสดงว่าตัวเองเนี่ยฉลาดกว่า
ถ้าตัวเองฉลาดกว่าก็มีความหมายว่านี่ไง
ข้าราชการกับประชาชนอยู่กันคนละส่วน

ข้าราชการมองประชาชนยังไม่ฉลาด

ก็ต้องให้ข้าราชการสอนอย่างนั้นหรือเปล่า
นี่คือนี่คือวิธีการมองของข้าราชการที่มองประชาชนท่านผู้ชมครับ
ซึ่งในฐานะที่ผมเคยเป็นอดีตนักการเมืองเนี่ย

เพราะประชาชนเนี่ยฉลาดกว่าครับผมมั่นใจเลยครับ
นักการเมืองหลายคนก็ไปถูกหลอกตายเอาที่อีสานนี่แหละครับ
ตายเอาที่นี่แหละครับตรงภาคใต้นี่เขาเลือกใคร
ก็จะเลือกอย่างนั้นถูกไม่ถูกล่ะครับ
แต่ปรากฏว่าอีสานนี่เขาสามารถเลือกคนที่เขาสามารถจะให้
ในสิ่งที่คนในภาคนั้นต้องการ
ในภาคอีสานถ้าเกิดมีคนมาให้คนมาให้ก็คือคนให้นโยบาย
ในหลังเนี่ยก็ถึงมีพักการเมืองพักหนึ่ง
มาให้นโยบายในสิ่งที่โอ้โหนี่ถูกใจ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเป็นตัวที่บอกได้เลยว่าคน
ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเนี่ย
มีความฉลาดล้ำลึกกว่านะครับนะแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่เขาบอกว่า
ที่จังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นศูนย์กลางของอีสานเนี่ย
มีสิ่งที่ข้าราชการจะบอกได้ว่าโง่หรือว่าให้ฉลาด
กับประชาชนเพราะประชาชนเนี่ยฉลาดกว่าครับ
ถ้าคุณบอกว่าประชาชนไม่ฉลาด แล้วเขาเลือกคุณเข้ามาเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเข้าตัวหรือเปล่าเหมือนกันนะคะ
ประชาชนคือเจ้านายครับและข้าราชการก็คือลูกน้องนี่แหละครับ
เพราะว่าเขาต้อง กินเงินเดือนจากประชาชน ในสมัยนี้วิสัยทัศน์ต้องเปลี่ยนครับค่ะ ถูกต้อง
แบ่งแยกกันให้ถูกนะคะเรื่องของวิสัยทัศน์เรื่องของทัศนคติ
อยากจะก้าวไปสู่ สี่จุดศูนย์ ปรับทัศนคติตัวเองให้ไปถึง สี่จุดศูนย์ ก่อนที่จะพัฒนาอย่างอื่นด้วย
วันนี้หมดเวลาของชูวิทย์ตีแสกหน้าแล้ว ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า